จากนักธุรกิจระดับเงินล้านนะฮะประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ครับ

แต่สามารถพลิกสถานการณ์ด้วยธุรกิจอาหารเดลิเวอรี่ครับ
ขายเป็นหลักแสนไปพบกับเจ้าของร้านปลากระพงเดลิเวอรี่นะฮะ
คุณชลวิทย์ไตรโลกากันได้เลยครับ ไปเลย สวัสดีค่ะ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
กลิ่นมาก่อนเลยนะฮะ ครับ ละลานตาเมนูเยอะมากเลยค่ะ
ก็จะมีกระพงนึ่งมะนาวแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวนักเก็ตปลากระพง
ต้มยำหัวปลากระพงปลากระพงสามรส เป็นตัว ค่ะก็จะเป็นแบบปลาเป็นตัว
หรือว่าจะเป็นเซตแบบข้าวกล่องอ่าแล้วก็จะมีเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ
เมนูข้าวก็อย่างข้าวกระพงกระเทียมมันกุ้งข้าวผัดต้มยำกระพง
โปรตีนล้วน ไม่สนใจเลยเลยคุณอามครับ คนนั้นคือไม่รอแล้ว
ให้คุณทานชิมดูก่อนว่าเป็นยังไง
นี่เขามีไก่นักเก็ตเรามีนี่ปลากระโปรงนักเก็ตนะฮะ สุดยอด เป็นไง ยังไงครับ
ของคุณชนะเป็นไงอธิบายหน่อย เปรี้ยวหวานเค็มครบรสจริงสามรสเลย
สามรสนะฮะปลากระพงของเขามันสดมากมากอืมขอบคุณครับคือของสดเวลามาทำอาหารเนี่ย
อร่อยมากมากเลยครับคุณผู้ชมครับค่ะของผมนี่เวลาทานเนี่ยอันนี้เป็นนักเก็ตปลาพงครับ
ถึงหลานผมสองคนไอ้จิ๋วเพราะว่าเด็กชอบกินอะไรที่แบบอย่างเงี้ยวัยรุ่นนักเก็ตไก่ทอด
อันนี้อยากให้กินปลาดูเพราะว่ามีโปรตีนที่ไม่อ้วนด้วยดีมาก
ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยก็มีหลากหลายเมนูนะคุณอ้นจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจเนี่ย
เป็นมายังไงเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นนักธุรกิจอยู่ที่พม่า
ผมมีโอกาสได้บริหารบริษัทในพม่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ครับ
บริษัทเกี่ยวกับเทรดดิ้งนะครับนำเข้าสินค้าไทยไปจำหน่ายในพม่านะครับ
ทำร้านอาหารด้วยนะครับในพม่าในเมืองมะริดคือทางใต้ของพม่า
ธุรกิจเป็นไงบ้างครับ ดีครับถือว่าดีโดยโดยรวมในบริษัทเทรดดิ้งนะครับ
ก็มูลค่าปีหนึ่งก็ประมาณสักสี่ห้าสิบล้านได้

อย่างที่บอกว่าก็ทำธุรกิจอยู่ที่พม่าอยู่ดี

พม่าก็จะมีโควิดเข้ามาช่วงมีนาปีหกสาม
ทั้งบริษัทด้วยทั้งร้านอาหารนะครับกระทบในทันที

ผมว่ายอดขายตอนนั้นร่วงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม

ลดไปเก้าสิบเหลือสิบเท่านั้นเอง

เดือนหนึ่งก็จะเหลือแค่ประมาณสี่ห้าแสน
งั้นขอถามนิดนึงครับอย่างเรื่องของโควิดเนี่ย

ทำไมคุณอ้นถึงยังมาสนใจเรื่องอาหารอยู่ครับ

ครับพอยต์แรกเราก็มองว่าธุรกิจที่ทุกคนจะต้องสัมผัสอยู่ทุกวันคืออาหาร

นะครับเราก็เลยมองมามาโฟกัสที่อาหาร

ทำไมต้องเป็นปลากระพงล่ะครับ
ก็เบื้องต้นผมผมก็ชอบทานปลา นะครับ แล้ว อืม อ่าครับ
แล้วทุกท่านผมเชื่อว่าเวลาไปกับครอบครัวไปร้านอาหารพัฒนาคาร
ก็ต้องเลือกเมนูแรกคือปลากระพงทอดน้ำปลา

เอาเป็นว่านึกอะไรไม่ออกก็ ปลากระพงทอดน้ำปลา

เรื่องต้นแรกเริ่มเดิมทีเราทำกระโพงทอดน้ำปลาก่อน

บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้ทานปลากระพงทอดน้ำปลา

หลังจากนั้นเราก็ต่อยอดด้วยกระพงสองใจ

คือหนึ่งตัวสามารถเลือกได้สองรสชาติ
โดยเลือกจากสิบรสชาติในนั้น

ลงทุนเยอะน้อยขนาดไหนคะ
เริ่มต้นช่วงแรกก็เรายังทำไม่ได้สเกลนี้นะครับ
ก็อาจจะอยู่ในประมาณสักห้าหมื่นกว่าบาท

แต่ถามว่าร้านอยู่ได้แล้วตั้งแต่สามเดือนแรก
อยู่ได้แล้วตั้งแต่สามเดือนแรก

ทำไมถึงสามารถตั้งตัวได้เร็วขนาดนั้น

เพราะทั่วไปปลาหนึ่งตัวเราทานร้านอาหาร
ต้องมีสามร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับ ครับ

แล้วก็ในรัศมีห้าโลเราก็ส่งฟรีด้วย
มันก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจรสชาติ

ตอนนี้ยอดขายวันหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นบวกรบ

กำไรก็พออยู่ได้ ร้านกระพงจะไปต่อได้ไม่ได้เนี่ย
มันอยู่ที่คุณภาพของเราการบริการของเราครับ
อยากรู้เรื่องของเคล็ดลับในความสำเร็จพี่ป้องใช่เพราะว่าจริงจริง
อย่างที่บอกฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะนะครับไปลุยธุรกิจที่พม่า
ก็ไม่ใช่ง่ายค่ะนะฮะแล้วเจอโควิดอีกครับ
มาวันนี้เรียกว่าฟื้นมาได้คุณอ้นมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมครับ
คำเดียวเลยครับค่ะสู้ครับง่ายสู้ก็ต้องสู้นะครับ
จริงจริงเป็นคำที่ใช่ครับทุกวงการ แต่มันให้กำลังใจตัวเองได้ดีนะ
ในวิกฤตมันมีมีโอกาสครับ หาช่องว่างของตลาด ครับ
ไม่ว่าจะ product ไหนผมว่ามันมีที่ยืนอยู่ครับ แล้วเราใช้ใช้ไอเดียเข้าไป ครับ
ใช้การบริการที่ดีเข้าไปเนี่ยผมมองว่ายังไงก็อยู่ได้ยังไงก็มีโอกาสเติบโต
ถ้าคุณชนะคุณอยากมีไอเดียในการแบบว่าไปค้าขายดีๆวันนี้ คุณอ้อนเขามาแจกสูตรแจก สูตร ใช่ ค่ะ อ๋อเห รอนี่นอกจากจะไม่ ไม่แฟร์เรื่องของคู่แข่งแล้วนะฮะ สูตรก็ ไม่หวง เรียกว่ามาเลย อ่า เออ ไม่ห่วง ถูก ต้อง ครับเดี๋ยวผม

หอมแดงกระเทียมพริกไทยดำพริกไทยขาวปรุงรสอีกนิดด้วยเกลือน้ำมันหอยและซอสปรุงรสจากนั้นครับเอาไปชุบแป้งและเกล็ดขนมปังทอดในน้ำมันร้อนๆให้กรอบเหลือง ดูสิครับน่ากินน่ากินดูแล้วก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะครับจะทำกินเองก็ได้แต่ถ้าทำขายรับรองว่ารวยรวยรวยแน่นอนครับ คนก้นออก
ว่าเอาไปทำตามได้ไม่ห่วงครับยินดีครับโอเคครับสุดท้ายอยากให้คุณโอ้นี่ฝากอะไรกับผู้ชมหน่อยฮะในเรื่องของกำลังใจแล้วก็ใครที่อยากจะมีธุรกิจใหม่ใหม่นะครับต้องต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างครับต้องคิดให้ได้ก่อนครับว่าเราอยากทำอะไรครับนะครับแล้วก็ลองหาวิธีการที่จะทำแล้วต้องลองทำครับ
แล้วก็ลงมือทำปัญหามันมีให้แก้ทุกวันอย่างทุกวันนี้ผมก็ต้องมีปัญหาแก้ทุกวันนะครับแต่ถ้าไม่ทำไม่แก้ ก็ไม่เกิดผลครับ อ๋อ ดังนั้นงั้นทำเลยครับแล้วก็สู้ไปครับเดี๋ยว ทำแล้วก็สู้ไป ลงมือทำอย่าคิดอย่างเดียวปัญหามีมาก็แก้กันไปตามเรื่องตามราว เอางี้ค่ะพี่ป้องค่ะอยากได้สำหรับแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงอะค่ะพี่ป้อง เรามีเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ